คุณผู้ชมค่ะเห็นสาวลูกทุ่งแล้วต่อเนื่องกันเลยละกัน
เรไลไลฟ์สดเออนะคะ
อีกหนึ่งสาวสายมูที่ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงนะคะ
สาวเรไรเนี่ยนะคะน้องบอกเลยว่า
น้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวของเรานี่ไปเจอน้องรถเบ้นแล้ว
งานของน้องเข้าไม่อยู่จริงหรือเปล่า
เห็นว่าไปลงนะฝ่ามือมาใช่ไหม
เจิมลงนะมาเสริมดวงที่วัดใหม่สี่หมื่น

บอกเลยว่าปังมากงานเข้าแบบรัวชนิดที่ว่า
งานที่เธอไม่คิดว่าลูกค้าจะจ้างนี่นะจู่มาเฉยเลย
น้องก็ถ่อมตัวว่าน้องเป็นนักร้องที่ไม่ได้มีเพลงดังอะไร

แต่สุดท้ายอุ้ยเจ้าภาพมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างกับมากับรถทัวร์ ค่ะ
วมกันแล้วก็มาจ้างเธอเยอะมากแล้วก็มีงานละครด้วยคุณผู้ชม
รวมไปถึงอีกหนึ่งงานงานคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
ล่าสุดไปร้องเพลงที่ต่างจังหวัด เอฟ ซี เอาอะไรมาให้รู้ไหมคุณผู้ชม
ของขลังเป็นสร้อยคอพระเครื่องให้มาเลยสามองค์นี่
เอามามอบให้ให้ไว้บูชามีพระสมเด็จ พ่อแก่แล้วก็ไอ้ไข่ เอามาให้สาวเรไร
พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนเสริมบารมีแค้วคลาดปลอดภัยค่ะ จะบอกว่า
จากวัดใหม่สี่หมื่นก็ว่าได้เอาจริงแล้วคือแบบว่าเป็นคนที่ชอบไปวัดอยู่แล้วแล้วคราวนี้วันนั้นไปงานใช่ไหมคะ
เป็นงานแบบว่าประจำปีแล้วก็ฉลองพัดยศด้วยของเจ้าอาวาส
แล้วคราวนี้ที่ที่วัดมีให้เจิมที่ฝ่ามือใช่ค่ะลงนะที่ฝ่ามือ
แล้วตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอหลังจากกลับมาปุ๊บ
มีพี่นักข่าวทางราชบุรีค่ะเขาก็เขาก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาว่า
เดี๋ยวคอยดูนะกลับมางานปังเลยรู้สึกว่าดีใจมาก
แล้วก็มีงานละครเข้ามาแล้วก็มีงานแบบคอนเสิร์ตเข้ามา
งานดีๆทั้งนั้นเลยค่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า
เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าวัดใหม่สี่หมื่นหรือเปล่า
แจ๊กกะลีนอย่ารอช้าสตาร์ทรถไป

วัดใหม่สี่หมื่นสุพรรณบุรีคุณผู้ชมนะ

ไว้ฟังหูไว้หูเขาว่ามันฟังแล้วก็เออฟังเขาไว้